เห็นหน้าแบบสาวหล่อแล้วใจมันฟินใจมันฟูเหมือนกันนะคะ
ไหนก็ไหนแล้วไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
เรื่องความฟิตที่เห็นแล้วก็ฟินเหมือนกันนะฮะ
สำหรับคุณแม่ลูกสามคุณลีเดียสรรรัสนั่นเองนะครับ
บอกเลยว่าแข็งแกร่งมาก

ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ
มาค่ะพามาดูคุณแม่พลังบวกกันหน่อย
กับว่าที่คุณแม่ลูกสามลีเดียสแรนรัตน์
จะเป็นแรงบันดาลจิตบันดาลใจให้กับแม่หลายคน
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาทำอะไร ไปดูฮะ
เออ นี่มันคุณแม่พร้อมบวกไม่ใช่พลังบวกนะคะ
โอ้โห เอะอะเตะเอะอะต่อย
จนพ่อแมทว่านี่แทบจะไม่ใช่เมียแล้ว
นี่แทบจะเป็นนักมวยคนหนึ่งแล้วเว้ย

เจาะแจ๊ริมจอ